คุณผู้ชมครับใครยืมเงินผ่านทางเฟสผ่านทางโลกออนไลน์
หลงเชื่อขอยืมสองหมื่นสิคุณผมเดือดร้อน
ผ่านเฟซบุ๊คหรือโทรมา ถ้าผ่าน เฟซบุ๊ก เนี่ยไม่น่าเชื่อ
เพราะว่าแฮคเกอร์ปลอมเฟซบุ๊คของผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดพังงา
ใช้วิธีการแบบนี้แหละบอกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เดือดร้อน
ขอยืมเงินหน่อยมีเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินไปให้นะครับ
โดยนายสุพัทรชัยแต่ประเสริฐผู้ใหญ่บ้าน
นาในตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับ
ก็ได้เปิดเผยต่อผู้สื่อข่าว
ว่าได้มีแฮคเกอร์เจาะรหัสเฟซบุ๊ก
ก่อนจะใช้เฟซบุ๊คแมสเซ็นเจอร์ส่งข้อความไปหาลูกบ้าน
ในลักษณะบอกว่าลูกบ้านลูกบ้านขอความช่วยเหลือหน่อย
ผู้ใหญ่บ้านตอนนี้กำลังเดือดร้อน
แล้วก็สอบถามว่าพอจะมีเงิน สองหมื่น บาทหรือเปล่า
หากตอบว่ามีตัวแฮคเกอร์จะขอให้โอนเงินไปยังบุคคลที่๓
เนื่องจากบอกว่าตัวเองติดภารกิจด่วนแล้วไม่สามารถโอนเงินได้ในขณะนี้
งั้นโอนเงินเข้าอีกบัญชีนึงละกัน
ก็หลอกไงสมมุติผมขอคุณสุภาษาคุณสุภาษา
โอนเงินให้ผมหน่อยสืบสกุล
สุภาษาก็อ้าวบัญชีล่ะสืบสกุล
พอลงไปแล้วเนี่ยพอกรอกเลขที่บัญชีแล้วไม่ใช่ชื่อสืบสกุลนะ
ก็ผมก็เลยบอกว่าผมไม่สะดวกเดี๋ยวไปถอนตังค์ไม่ได้
ดังนั้นโอนให้เพื่อนผมแล้วกันเข้าบัญชีมาเดี๋ยวผมได้รับเหมือนกัน
เขาใช้วิธีการแบบนี้แล้วก็ถูกหลอกกันไป
ละประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึงสูงสุดก็ประมาณ สองหมื่น บาทรวม
เกือบแสนบาทนะครับจนกระทั่งมีลูกบ้านที่สงสัย
โทรศัพท์มาสอบถามผู้ใหญ่เองบอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เดือดร้อนเหรอ
ผู้ใหญ่บอกอ้าวไม่ได้เดือดร้อนท้ายที่สุดเลยรู้ว่า
เกี่ยวกับการโอนเงิน ทางเฟซบุ๊กหรือว่า ใช้ในนามของเพื่อนคนอื่นนะครับ
ควรตรวจสอบให้ดีก่อน เพราะว่าบางที เราไม่รู้ตัวตนของเขานะครับ
อย่างเช่น กรณีก็ผมถ้าทางดีๆต้องควรต้องตัวห้าผมผลนะครับ
หรือว่า ในการ โลกของมิจฉาชีพนี่โดยวิธีอื่นก็แล้วแต่นะครับ
ทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ทางโทรศัพท์ได้หลายวิธีนะครับ
แต่ทางดีๆสมควรจะต้องตรวจสอบก่อนก่อนจะโอนหรือว่าต้อง ได้พูดคุยกับตัวตนก่อนนะครับ
นี่แหละครับผู้ใหญ่บอกไม่ใช่ผมเลยนะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
คือที่โป๊ะแตกเนี่ยเพราะว่ามีคนโทรมามาถามเดือดร้อนจริงเหรอมีอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวเจ้าของบัญชีตัวจริงแล้วนะเป็นชาวจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็ตอนนี้มีการเดินทางแจ้งความกันแล้วก็รู้แล้วว่าเป็นของธนาคารอะไร
ก็เลยให้ธนาคารเขาขอให้เปิดเผยข้อมูลของคนที่มาเปิดบัญชีราย

ว่ามีใครมาเบิกเงินไปหรือเปล่านะครับ